คุณผู้ชมยังคงอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะช่วงนี้
พาไปดูเหตุการณ์สลดของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
เมื่อวานนี้ในพื้นที่คลองสามวากรุงเทพมหานครนะคะ
ครอบครัวนี้ประสบปัญหาหนี้นอกระบบ
จะต้องจ่ายเงินเฉพาะค่าดอกเบี้ยนะวันละ แปดพัน บาท
กลุ้มใจนี้ทำให้ผู้เป็นพ่อและแม่ตกลงใจกัน
กินยากล่อมประสาทและหลังจากนั้นผู้เป็นพ่อ
ใช้มีดปาดคอภรรยาตัวเองก่อนและปาดคอลูกอีกสองคน
อายุสองขวบและห้าขวบจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วพยายามใช้มีดเล่มเดียวกันฆ่าตัวตายตาม
แต่ว่าไม่สำเร็จนี่คือภาพของผู้เป็นพ่อนะคะ
ที่พยายามฆ่าตัวตายตามนะคะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
แต่ว่าอาการก็ยังคงน่าเป็นห่วงพูดได้นิดหน่อยนะคะ
ให้การกับตำรวจนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตาม
คำให้การพูดออกมาไม่ได้
ว่าใช้มีดทำร้ายร่างกายตัวเองนะคะ
ก็เลยเป็นการเขียนลงในกระดาษ
เล่าให้ตำรวจฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
พลตำรวจตรีสมนึกน้อยคงผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม
เปิดเผยนะคะหลังจากมีการประชุมชุด
สืบสวนสอบสวนตำรวจสนมีนบุรี
ติดตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นนะคะ

ตำรวจได้เดินทางไปสอบปากคำนายนัทศักดิ์คำเขิน
อายุสี่สิบหกปีผู้ก่อเหตุซึ่งก็คือพ่อของครอบครัวครอบครัวนี้
ไปสอบปากคำถึงโรงพยาบาลเลย
เบื้องต้นเนี่ยอาการดีขึ้นมากแล้วนะคะ
การให้ปากคำต้องให้ด้วยการเขียนใส่กระดาษ
ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดยอมรับว่าครอบครัวมีปัญหาเรื่องการเงิน

ก็เลยตกลงกับพันรยาว่าจะก่อเหตุฆ่าตัวตายทั้งครอบครัวเลยเพื่อหนีปัญหานี้
ซึ่งตำรวจหลังจากที่ได้รับกระดาษนี้แล้วนะคะ
ก็ ประเมินแล้วล่ะไม่สามารถสอบปากคำต่อได้
เพราะว่าอาการก็ยังไม่สามารถพูดได้ถนัดนี่นะคะ
ก็เลยรอช่วงเวลาอยู่ว่าเดี๋ยวจะสอบปากคำเชิงลึกได้อีกเมื่อไหร่นะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ พยานแวดล้อมกรณีเรื่องเงินกู้นอกระบบที่ถูกว่าดอกเบี้ยมันสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ตำรวจบอกว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะตรวจสอบต่อไปนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปพูดคุยกับนายเทียรพลเดชชัง
เพื่อนข้างร้านของในนัทซึ่งเป็นคนแรกที่เข้ามาพบศพค่ะ
เปิดเผยว่าเมื่อวานนี้เพื่อนของในนัทโทรศัพท์มาหา

โทรศัพท์มาหาบอกว่าให้เข้าไปดูในนัทให้หน่อย
เกรงว่าจะคิดสั้นเพราะตลอดทั้งวันเพื่อนหลายคนเนี่ย
พยายามจะติดต่อแต่ติดต่อไม่ได้นะคะ
ตัวเองก็เลยบ้านอยู่ข้างกันเข้าไปดูให้
เคาะประตูตอนแรกไม่มีใครตอบรับ
ตัดสินใจค่ะดันดันดันประตูเข้าไปเลย
ไปพบศพเมียและลูกของนายนัทส่วนนายนัทนอนอยู่ข้างๆกันยังมีลมหายใจอยู่
ตกใจแต่ตั้งสติได้รีบโทรแจ้งตำรวจนะคะคนที่เข้าไปเห็นเหตุการณ์ชื่อว่านายธีรพลเนี่ยบอกว่า
คาดคิดว่าในนัทจะก่อเหตุแบบนี้เพราะปกติแล้ว

ตกเย็นจะออกมานั่งกินข้าวด้วยกันข้างร้าน
แต่ในนัทจะปรับทุกข์ให้ฟังเสมอเลย
เรื่องเงินกู้ที่ไปหยิบยืมเข้ามาและต้องจ่ายดอกเบี้ยวันละตั้งแปดพันบาท
ซึ่งเล่าแค่นี้ไม่รู้ว่าต้นต่อไปหยิบยืมเงินมาจากใคร
ทำให้น่าจะเชื่อได้ว่าเรื่องนี้แหละ
เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหา
แล้วก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายยกครัวแบบนี้นะคะ
ฟังเสียงคนที่เข้าไปพบศพครอบครัวนี้ค่ะ
เคยได้คุยกันทีนึงเขาบอกว่าเขาต้องจ่ายเงินวันละแปดพัน
เงินดอกวันละแปดพันดอกเฉพาะดอก

อันนี้ผมไม่รู้ครับผม รายละเอียดเราไม่รู้

ยังพบว่าในนัทกินยากล่อมประสาทแปดเมตร
ก่อนที่จะลงมือก่อเหตุฆ่าพันรยาที่หมดสติไปแล้วนะคะ
ส่วนพันรยากินยากล่อมประสาทไปหกเม็ด
ต่อมาได้ฆ่าลูกทั้งสองคนขณะที่ลูกนอนหลับอยู่

พยายามฆ่าตัวตายตามฆ่าตัวตายตามนะคะ

ในช่วงที่หายใจรวยรินแล้วแล้วนำตัวส่งตำรวจค่ะ
ด้านครอบครัวของพันรยานะคะ
ก็คือแม่เลี้ยงเดินทางไปรับศพลูกสาว
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ยอมรับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกี่ยวกับปัญหาหนี้สินของครอบครัวนี้นั่นแหละ
เนื่องจากก่อนหน้านี้ลูกสาวมาขอยืมเงิน
แต่ก็ไม่ทราบรายละเอียดว่าเป็นหนี้ของใครจำนวนเท่าไหร่
และก่อนเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ เมษายนได้มีเจ้าหนี้มาทวงเงินต้นนะคะ

ค่าดอกเบี้ยเงินกู้วันละ หนึ่งพัน บาท
จึงได้ทราบเรื่องแล้วบอกเจ้าหนี้ไปว่า
พยายามช่วยเหลือโดยจะขอยืมเงินจากญาติ
แต่ก็ไม่คาดว่าจะคิดสั้น
ด่วนตัดสินใจไปแบบนี้นะคะ
นี่เป็นอีกหนึ่งปัญหานะที่เกิดขึ้นจากหนี้นอกระบบในสังคมไทยนะคะ
ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและเชื่อว่าหลายครอบครัว